คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ
อย่าหาทำนะคะอย่าทำตามนะคะ
ผู้ชายคนนี้จะแสดงความบริสุทธิ์ใจกับแฟนสาว
ว่าจะไม่นอกใจคุณนะจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนอื่นเลย
เอากุญแจมาล็อกอวัยวะเพศเอาไว้เอาแม่กุญแจมาล็อกเอาไว้อะค่ะ

แล้วปรากฏว่ามันล็อกอยู่หลายวันสองวันเอาออกไม่ได้

เอาออกไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นแผลสิคะ
เป็นแผลจนแบบโอ้โหกู้ภัยที่ไปช่วยเขาบอกมันน่าเป็นห่วงมากอะ
ต้องไปพบแพทย์นะคะคือเอาออกมาแล้วนะคะครับ
แต่เขายังไม่ยอมไปพบคุณหมอค่ะ
กู้ภัยก็เลยบอกว่าหาหมอเถอะไปหาหมอเถอะนะคะ
อย่าปล่อยเอาไว้นะคะแล้วก็อย่าหาทำแบบนี้นะคะ
คือตอนไปช่วยเนี่ยช่วยกันแทบตาย
สุดท้ายเนี่ยคุณแม่บอกนึกขึ้นได้ว่าเอ้า
เขาล็อกกุญแจก็ไปลูกกุญแจมาไข

แต่ทีนี้มันบวมอะไรหมดแล้ว
เอาทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเรา